อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งก็ขับกระบะไป
มีจังหวะหนึ่งมันเป็นช่วงทางโค้งมีรถจักรยานยนต์ก็ขับมาชนกัน
ตัวคนขับกระบะกำลังจะลงไปเคลียร์กับคนขี่รถจักรยานยนต์นะ

ไล่ฟันคนขับกระบาดแล้วก็ฟันรถจนเสียหายก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
จนทำให้คนขับกระบะนั้นบาดเจ็บเลยคุณผู้ชม
ไปดูจุดเกิดเหตุกันหน่อยนะครับเหตุการณ์นี้ก็ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคน
นายคนนี้ชื่อว่าพีมวัดรุจศิรพัฒนโชคนะครับอายุ ยี่สิบสาม ปี
เขาเป็นถึงลูกชายของสมาชิกเทศบาลนครบรังสิตนะฮะ
ถูกคนร้ายสองคนรุมฟันจนบาดเจ็บ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปฐุมธานี
เบื้องต้นพ่อของผู้บาดเจ็บคือนายยศวรรษ รุจิศิรพัทรโชค
อายุห้าสิบสองปี

คนนี้คุณพ่อของคนที่เจ็บนะฮะ

นี่นะลูกชายถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายตรงนี้
มันคือที่บริเวณสมาคมคนพิการหมู่หนึ่งนะฮะตะบนครองสองอำเภอครองหลวงที่ปฐุม
ก็บอกว่าวันที่เกิดเหตุลูกชายเล่าให้ฟัง
ลูกชายเนี่ยขับกระบะมาเป็นเชฟโรเล็ตสีขาว
กลับมาจากตลาดทำเลทองนะฮะแล้วก็กลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุอันนี้รถคันที่เกิดเหตุนะครับ
ช่วงนี้มันเป็นทางโค้งพอดีเป็นโค้งหักศอก

รถจักรยานยนต์ขี่มาด้วยความเร็วครับ
เฉียวชนเข้ากับหน้ารถกระบะคันนี้ของลูกชาย
ลูกชายก็ขับเลยโค้งไปแล้วก็ถอยหลังกลับมา

จังหวะนั้นเนี่ยวัยรุ่นสองคนซึ่งขี่รถจักรยานยนต
คุณผู้ชมนี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
วัยรุ่นสองคนนั้นลงมาพร้อมกับเอามีดดาบมาด้วย
ถือมาคนละเล่มนะฮะแล้วก็ไล่ฟันไล่ฟัน
คนขับกระบะคือลูกชายเขาเนี่ยทั้งที่แขนที่หลังเนี่ย
เต็มไปหมดเลยแล้วคนร้ายก็หลบหนีไปนะฮะ
แล้วก็ยังเดินไปฟันรอบรถ จนกระจกมองข้างเขาแตกด้วย นะครับ
ภาพอาจจะเบอร์มัวหน่อยแต่ว่าก็เห็น ประมาณหนึ่งนะฮะ
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายขี่รถจักรยาน
หลบหนีมุ่งหน้าไปทางครองหลวงนั่นเองนะฮะเอาไปฟังเสียงพ่อของคนเจ็บนะครับ
เลยไม่รู้จักกันเลยไม่เคยเห็นหน้ากันไม่รู้จักกัน ใช่ฮะมาเฉี่ยวกันตรงนี้ตรงโค้งนี่เองซึ่งมันแต่ว่ามัน ในในในในเฟซที่กลุ่มที่เขาไอ้นี่กันนะเขาเอาเอาเอากรณีเนี่ยไปไปแชร์เขาบอกว่ารถคันนี้แล้วก็คนกลุ่มเนี้ย ทำร้ายเฉพาะเมื่อวานแต่ขับรถเฉี่ยวกันเฉย นี้พยาบาลก็บอกว่า ลายของลูกผมเนี่ยลายที่สี่แต่ว่าเนี่ยของสองของหลวงเนี่ย แล้วก็ยังยังจับไม่ได้
แล้วก่อนนั้นก็มีอีกเขาบอกในในเฟสถ้าลองไปตามดูในกลุ่มที่เขาหา

เนี่ยจากที่พ่อของคนเจ็บพูดนะพยาบาลที่โรงพยาบาลบอกว่า
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไปก่อเหตุเพราะอะไร
เป็นการแค่เฉียวชนกันเถียงกันไม่พอใจกัน
หรือไปโดนอะไรมาหรือคนร้ายคนนั้นเขาต้องการอะไรกันแน่

ซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีเองประชุมเลย
ก็สั่งการให้ตำรวจสืบสวนติดตามคนร้ายให้ได้
คดีนี้มันอาจจะเป็นแค่การเฉียวชนกันลงไปโต้เถียงกันไม่พอใจกันอย่างเดียวหรือเปล่า
หรือคนร้ายเนี่ยนะอาจจะมีเรื่องกันมาก่อนลงมือทำร้ายหรือเปล่า
แต่พ่อบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนไม่รู้จักกัน
ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไปนะฮะ
ตอนนี้ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วเพราะว่าเห็นจากกล้องวงจรปิด
ว่าจะได้ตัวเร็วนี้แล้วก็จะมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ฝากเตือนชาวบ้านในพื้นที่ระวังคนร้ายด้วยนะครับ